ที่จังหวัดชนบุรีค่ะคุณผู้ชมช่างรับเหมาก่อสร้างนะคะ
ตั้งวงดื่มเหล้าพอเมาได้ที่เกิดพูดจาไม่ถูกหูกัน
คว้าไม้หน้าสามตีอีกฝ่ายเสียชีวิตคาที่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพศพนายสุชินแซ่อึ้ง
อายุ ห้าสิบแปด ปีช่างรับเหมาก่อสร้าง
ซึ่งถูกตีด้วยไม้ที่บริเวณศีรษะและท้ายถอยเป็นแผลชะกัน
เหตุเกิดภายในซอยตรงข้ามบ้านเทศบาลดอนหัวล่อหมู่ห้า
ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรีนะคะ

ผู้ตายนั่งดื่มสุรากับเพื่อนอีกสองคน
ก่อนเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรง
แล้วก็ถูกเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มใช้ไม้หน้าสามตีเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่สามารถตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้
หลังไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านใกล้กับที่เกิดเหตุค่ะ
สอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าผู้เสียชีวิตพูดจาไม่เข้าหู

หยิบไม้หน้าสามขึ้นมากระหน่ำตีจนฟุบไป
ตำรวจจึงคุมตัวเพื่อนทั้งสองคนของผู้ตายไปสอบปากคำต่อ
ที่สภ.ดอนหัวล่อเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ